เสียไร่อ้อยคนหนึ่งอายุสี่สิบปีนะครับ
คือความจริงแกมีไร่อ้อยเนี่ยสามสิบกว่าไร่นะฮะ
ฐานะดีมากแต่ไปติดยาบ้า
วันนี้คุ้มคลั่งขับรถบุกเข้าไปในบ้านของนายกเทศบาลเมืองปากแพรก
ติดเครื่องยนต์นะติดแอร์แล้วนั่งเสพยาบ้าอยู่ในรถ

เครื่องยนต์ดิ เอากุญแจรีโมทออกไป ไม่รู้ ได้ที่กูจะ ที่ก็ตันเลย ได้เลย ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เอา เอามีดออก ไปกู มีดมีวะ มีดอยู่ครับ

สพเมืองกาญจนบุรีนะครับ
ตำรวจนี่๓๐กว่านายได้
เอาโล่กันกระสุนมานะครับ

ถวันที่กำลังคลุ้มคลั่งอยู่ในรถกระบะ
นี่ยังไงก็ไม่ยอมลงนะครับเขานั่งอยู่เบาะคนขับนะฮะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามนำตัวออกมาเขาก็พยายามเร่งเครื่องยนต์นะครับ

คือนายถวันเนี่ยก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาชาร์จตัวตรงนี้เนี่ยนั่งอยู่ในรถนี่จุดไฟแช็กเสพยาบ้านะฮะ
เจรจาเกลี้ยกล่อมยังไงไม่เป็นผลนะฮะเจ็ดชั่วโมงกว่าครับ
สุดท้ายก็ต้องไปชาร์จตัวเอาตัวออกมาแล้วในมือนี่กำมีดเอาไว้เล่มหนึ่งด้วย
พอนำตัวออกมาได้ก็ใส่กุญแจมือนะครับนำไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
นี่ฮะได้ตัวแล้วนะครับ นายถวันนะครับอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของไร่อ้อย สามร้อยกว่าไร่
ฐานะทางบ้านนี่ดีมากแต่ว่าติดยาบ้าอย่างหนักมาหลายปีแล้ว
คลุ้มคลั่งมีอาการทางจิตประสาทครอบครัวเคยส่งไปบำบัดนะครับ
ที่วัดไม้เสียบสุราธานีมาหนึ่งครั้ง รักษาอาการทางจิตเวชที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์มาอีกสองครั้ง
แต่ไม่ดีขึ้นเลยฮะกลับมาอยู่บ้านทีไร แอบไปซื้อยาบ้ามาเสพทุกที
ก่อนเกิดเหตุนายถวันก็เสพยาบ้าไปหลายเม็ด
ทีนี้ก็คลุ้มคลั่งเขาขับรถกระบะออกจากบ้านมาบอกจะไปตามหาอดีตภรรยา ที่เลิกกันไปสิบกว่าปี แต่ไปขับรถวนเวียนอยู่หน้าบ้านนะ
กเทศบาลเมืองปากแพรก ก็คือนายปราโมทอุ่นจิตสกุล
ทีนี้นายปราโมทเนี่ยเขาขับรถกลับมาบ้าน
กำลังจะเข้าบ้านพอดีเมียมาเปิดประตูรั้วให้
ปรากฏว่านายถวันนี่ขับกระบะพุ่งเข้าบ้านเขาไปเลยฮะ
ปิดประตูไม่ทันครับพอพุ่งเข้าไปในบ้านเขาแล้วเนี่ย
ไปจอดแช่ติดเครื่องเปิดแอร์ จุดไฟแชคเสพยาบ้าอยู่ในรถ
มีมีดด้วย ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารองับเหตุ
ช่วยเหลือเอาตัวออกไปจากการตรวจค้นในรถกระบะของนายถวันนะครับ
เจอมีดทรงตะขอสองเล่มมีดปอกผลไม้หนึ่งเล่ม
ไฟแช็คหนึ่งอันอุปกรณ์ในการเสพยาเสพติดด้วย
นำตัวไปตรวจหาสารเสพติด ก็ไม่ต้องสืบแล้วฮะ
มีสารเสพติดในร่างกายถูกแจ้งไปห้าข้อหา
คือเรื่องบุกรุกนะเรื่องการพาอาวุธ
การต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน ขับรถในขณะเสพยาเสพติด
แล้วก็เรื่องการเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง